คืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใครก็มีความสุข
แต่มีไม่กี่อาชีพหรอกที่เขาต้องทำงานหมอพยาบาลพี่กู้ภัยอืม
นักข่าว นะฮะแต่พยาบาลคนนี้ครับ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการเข้าเวรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่แย่จริง
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งฮะบาดเจ็บมาบาดเจ็บมามารอรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล
นิคมคำสร้อยที่มุกดาหารนะฮะตกใจเลยเพราะว่าคนไข้ที่เจ็บแขน
เจ็บแขนอยู่ดีลุกขึ้นมาเอะอะโวยวายแบบนี้ครับ

กูหนึ่งเก้าห้า
เอาตำรวจมาให้หน่อย กูเกิดสามแปด เฮ้ยเฮ้ยอย่านะน้อง อย่านะพี่บอกแล้วนะ
เดี๋ยวนะคะมือข้างไหนนะคะที่เจ็บ
เมื่อกี้ยกถังดับเพลิงใช่ไหม หนักอยู่นะ อ่า คือ
มีการนับปีเกิดกันด้วยนะ

ก็โพสต์คลิปนี้ผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักยี่สิบห้าได้
อยู่ที่แผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

เวรส่งท้ายปีเก่าด้วยความระทึก

พังหมดคือของโรงพยาบาล

ใครที่นักเลงไม่ต้องมานะคะ

เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวนะครับลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นแผ

อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารครับ
ไปถามเรื่องนี้ว่าเรื่องมันเป็นไงมาไง

เป็นพยาบาลวิชาชีพประจำแผนกฉุกเฉินนี่แหละ
บาดเจ็บที่แขนคือขณะนั้นเนี่ยเธอกำลังรักษาคนไข้รายอื่นอยู่
แต่จู่คนก่อเหตุเนี่ยที่นั่งรออยู่เนี่ยเอ๊ะอะโวยวายนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลเดินเข้าไปบอกพี่
พี่ใจเย็นพี่รอแป๊บนึงพยาบาลเขาดูคนอื่นอยู่
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ฟังฮะด่ากราดเลยด่ากราดด้วยถ้อยคำที่หยาบคายด้วย
แล้วก็ทุบทำลายเครื่องชั่งน้ำหนักถังดับเพลิงจนได้รับความเสียหายครับ
เรื่องต้นจากเหตุการณ์นี้นะครับผู้บริหารของโรงพยาบาลนิคมคำสร้อยก็
มอบให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปลงบันทึกประจำวันที่สพนิคมคำสร้อยเอาไว้แล้ว
ส่วนค่าเสียหายนั้นหรือค่าเสียหายนั้นหรือนะครับอะไรพังบ้างเดี๋ยวรอเปิดทำการนะ
เขาจะบวกบวกบวกบวกให้ดูว่าที่คุณทำลายไปเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะ
โอ้โหปีใหม่มาก็หาเรื่องเจ็บตัวหาเรื่องเสียตังค์
ยังไม่ถึงตุดจีนเลยจะเป็นวันจ่ายซะแล้วเหรอคะ